ที่นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันนะครับ

สายหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

ที่ขับย้อนสอนสวนเลนมานะครับ

โชคดีที่รถคันนี้ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้
สามารถหักหลบได้ทันนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสุวรรณสอนจากอำเภอกบินบุรี
จีนบุรี มุ่งหน้าอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แต่ก่อนถึงแยกตัดทางหลวง สามศูนย์สี่ จู่ๆมีรถกระบะอิซูซุสีขาววิ่งย้อนสอนมาในเลนขวาสุด
โชคดีที่รถเจ้าของคลิปหักหลบได้ทัน
คนขับและผู้โดยสารซึ่งเป็นหญิงสองคนปลอดภัย
แต่รถก็หมุนคว้างชนกับขอบเกาะกลางถนนเสียหายเล็กน้อย
แม้จะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่
แต่ก็ตั้งสติประคองรถเข้าข้างทาง
ส่วนคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ขณะรถกู้ชีพโรงพยาบาลเลย
กำลังรีบบึงไปรับผู้ป่วยฉุกเฉิน
แต่ระหว่างทางมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์สามคัน

คนขับรถกู้ชีพพยายามบีบแตรขอทาง
แต่ก็ยังไม่ยอมหลบจนต้องเปิดเสียงไซเรน

คนขับรถกู้ชีพโรงพยาบาลเลยที่ถ่ายคลิปนี้เปิดเผยว่า
แม้ที่สุดเด็กแว้นกลุ่มนี้จะให้ทาง

เปิดทางให้กับรถกู้ชีพทุกคัน
ความร่วมมือสักหน่อยครับว่ากรณีรถพยาบาลออกรับผู้ป่วยออกเหตุอะไรนี้ขอให้ความร่วมมือขอให้ขอให้ขอใช้ทางหน่อยก็แล้วกันนะกรณีฉุกเฉินจริงๆถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆทีมพยาบาลเขาจะไม่เปิดสัญญาณไฟหรือไม่ให้ใช้เสียงสัญญาณบอกเขาว่านี่คือการขอทางขอทางอะไรประมาณนี้นะครับ

ในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน

คือจ่าสิบตำรวจธนงเพชรสงฆ์อายุ สี่สิบ ปี
ตำรวจสพการเกตนครศรีธรรมราช

อีกศพคือแม่ยายวัยหกสิบเจ็ดปี

ส่วนภรรยากับลูกชายวัยสิบสองขวบ

ถูกนำส่งโรงพยาบาลปากพนัง
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

จากปากพนังเพื่อพาครอบครัวกลับบ้าน
อำเภอหัวไซ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีฝนตก
ถนนลื่นเป็นเหตุทำให้รถเสียหลัก

ตำรวจและกลุภัยเข้อตรวจสอบ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสวนหย่อมลานรวมใจ
แยกประตูเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
โดยที่เกิดเหตุพบรถสองแถวตกลงในสระน้ำทั้งคัน
เห็นเพียงหลังคารถที่โผล่พ้นน้ำมาเล็กน้อย
ซึ่งก่อนหน้านี้พลเมืองดีได้ช่วยผู้โดยสาร ห้า คนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่งโรงพยาบาลศูนย์
ส่วนคนขับรถสองแถวและภรรยาที่เนื้อตัวเปียกโชคยืนรอตำรวจอยู่ขอบสระ
พร้อมให้ปากคำว่าหลังขับรถออกจากตลาดในเขตเทศบาลมาถึงสี่แยกประตูเมือง
และกำลังจะเลี้ยวซ้ายจู่พวงมาลัยเกิดขัดข้อง
ด้วยความตกใจคนขับจึงเผลอไปเหยียบคันเร่งทำให้รถพุ่งตกลงไปในสระน้ำ
โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่เจ้าหน้าที่ยังต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
ตรวจสอบสภาพรถและสอบปากคำผู้โดยสารทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง